อีกหนึ่งวิธีที่ตอนนี้ทำกันหลายที่เลยก็คือเรื่องของการแจกจ่ายอาหารนะคะ
มีคนใจบุญทั่วประเทศเนี่ยแบ่งปันน้ำใจให้
วันนี้เรารวบรวมมาสามจังหวัดสุรินอุดรธานีกาลสิน
ไปดูกันว่าใครแจกอะไรบ้างค่ะที่แรกนะคะเราไปที่ร้านอดิศรพาณิชย์
ที่อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์นะคะ
พ่อแม่พี่น้องประชาชนหลายหมู่บ้านหลายคนเนี่ย
มายืนรอต่อแถวอย่างเป็นระเบียบเพื่อรอรับถุงยางชีพบรรเทาทุกข์
จากคุณครูสุพรรณกุลบุตรซึ่งเป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพนมดิน
วันนี้เอาข้าวของเครื่องใช้ของกินต่างมาแจกให้พี่น้องชาวบ้านต่าง
จำนวนหนึ่งร้อยเก้าสิบสองครอบครัว แล้วก็ยังมีอีกสามสิบชุดที่เตรียมไปมอบให้กับผู้ป่วยติดเตียงด้วย
รวมแล้วเนี่ยสองร้อยกว่าชุด ก็อิ่มอกอิ่มใจทั้งผู้ให้ผู้รับนะคะ ครับ
จากสุรินทร์ไปที่อุดรธานีค่ะ
ที่ตลาดปรีชาถนนประจักษ์ศิลปาคมเขตเทศบาลนครอุดรธานี
ตลาดและกิจการอสังหาริมทรัพย์ในพื้นที่นะ
ก็เนี่ยค่ะทำโรงทานแจกอาหารให้กับคนยากจนคนที่ตกงานได้ทานฟรีเลย
จัดมาเต็มอิ่มงบประมาณเนี่ยเสียบอกไม่อั้น
วันละห้าหมื่นบาทจัดไปเลย
แม่สมกับที่เรียกว่าเสีย
จริงค่ะเสียบอกว่าอยากจะช่วยเหลือคนไทยด้วยกัน

ก็ต้องใส่หน้ากากอนามัยยืนต่อแถวแล้วก็วัดอุณหภูมิด้วยนะคะ
ส่วนช่วงเวลาที่แจกเนี่ยก็คือ
ช่วงเช้าเจ็ดโมงถึงเก้าโมงเช้า
และช่วงเย็นห้าโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่ม
ที่ตลาดปรีชานะคะนครอุดรธานีค่ะ
ไปอีกที่หนึ่งที่สุดท้ายนะคะจังหวัดกาลสิน
แจกกันที่ห้องโถงสารากลางค่ะ
คนไม่ใกล้ไม่ไกลเป็นที่รู้จักใส่ชุดหม้อห้อมปิดหน้าปิดตาใส่หมวกนี้ก็คือ
คุณไม้พี่รมพร ขวัญใจ โอ้โหคนใช้แรงงาน พี่ไม้ คนใช้แรงงานขวัญใจ พี่
พี่น้องชาวอีสานเนี่ยค่ะนำปลาร้าแสนอร่อยนี่ ปลาร้าไหมแซ่บไหมเนี่ยนะ เฮ้ย
แจกรวมถึงพวกเวชพันธุ์อุปกรณ์ต่างให้กับทางจังหวัด
เพื่อที่จะให้ทางจังหวัดส่งมอบส่งต่อให้กับพ่อแม่พี่น้อง
ชาวกาลสินรวมถึงบุคลากรทางการแพทย์ด้วยค่ะ
ท่านต้องปลอดภัยด้วยไม่ใช่ว่าโอ้ยคือท่านเป็นผู้เสียสละในสังคมนะฮะ
ช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับผู้ติดเชื้อกัน
แล้วการเข้าใกล้ชิดกับผู้ป่วยท่านก็ต้องปลอดภัยด้วย

เพลงดังเพลงฮิตนะคะเรียกได้ว่า
เป็นศิลปินคนดังที่ทำเพื่อสังคมจริง
นอกจากนี้นะคะยังมีคุณครูนักเรียนจิตอาสาจากโรงเรียนกรรมลาศัย
ผลิตหน้ากากเฟสชิลเครื่องฉีดแอลกอฮอลอัตโนมัติ
แล้วก็มีหุ่นยนต์ขนส่งเวชพันธุ์
เอามามอบให้กับโรงพยาบาลด้วยนะคะ
เพื่อที่จะให้เอาไปใช้ในการปฏิบัติงาน
อย่างไรก็แล้วแต่ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ

ไม่ว่าจะเป็นใครที่ไหนคุณทำแบบนี้นี่ชื่นชมเหลือเกิน
ขอบคุณ ขอบคุณและปรบมือให้

คุณผู้ชมฮะคุณหมอพยาบาลเขาก็ต้องการกำลังใจเหมือนกัน
นอกจากปรบมือให้แล้วนะยังไงเราก็ต้องส่งกำลังใจให้เขา แล้ว ค่ะ